ตอนนี้บุคลากรเขาโอดมา
บอกว่าเรื่องของการได้รับวัคซีนไฟเซอร์มันยากเย็นขนาดนี้
จริงค่ะมันท้อตัดพอเรื่องวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยนะคะ
เพิ่งโพสต์เมื่อ สิบห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา
พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะคุณผู้ชมจริงในโพสต์นี้
เขาก็จะอธิบายก่อนรับคนป่วยมาเท่าไหร่อะไรยังไง

เมื่อกี้ต้องกดไปอ่านเพิ่มเติมเนี่ยยาวเป็นหน้าเลย
ถูกต้องค่ะซึ่งมันมีข้อความช่วงหนึ่งนะ
ที่ในโพสต์นี้บอกว่าพวกเราช่วยดูแลจัดหาจัดการ
ฉีดแอสตราให้กับคนเป็นแสนคนมาแล้ว
แต่จะมีใครรู้บ้างไหมว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนที่ฉีดแอสต้าให้คนอื่นเนี่ย
จะได้รับซีโนแวคสองเข็มตั้งแต่มีนาเมษาที่ผ่านมา
แล้วนอกจากนั้นในโพสต์ก็บอกไปด้วยนะคะว่า
ส่งรายชื่อแพทย์พยาบาลบุคลากรด่านหน้า
แสดงความจำนงจะฉีดบูสเตอร์โดสเข็มที่สามเป็นไฟเซอร์
อุตส่าห์ส่งชื่อส่งตำแหน่งไปแล้วตามระเบียบตามระบบนะฮะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าเมื่อวันศุกร์บ่าย
ทราบว่าได้รับการจัดสรรได้หกสิบหมายถึงได้ไฟเซอร์เนี่ยนะคะ
ร้อยละหกสิบของจำนวนคนที่ส่งรายชื่อไปเท่านั้นเอง
เอาง่ายถ้าส่งไปร้อยได้มาหกสิบแล้วมันจะครบได้ยังไง
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วก็บอกว่าความยากลำบากของการบริหารงานก็คือ
จะทำยังไงจะอธิบายให้กับกลุ่มแพทย์ที่ทำหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาล
ได้ยังไงว่าสิบห้าคนที่ร้องขอมาเนี่ย
จะได้รับวัคซีนแค่เก้าคนอีกหกคนไม่ได้
ว่าสิบคนที่ทำงานในวอร์ดเดียวกันเนี่ย
ได้รับวัคซีนไฟเซอร์แค่หกคนอีกสี่คนไม่ได้
เอาข้อความที่เป็นดราม่าหน่อยละกันนะฮะ
เพราะว่าทางบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์

และทำให้เกิดความประส่ำประสายขวัญและกำลังใจ
มันหดหายไปหมดกับนักรบที่อ่อนล้า
และรบมายืดเยอะยาวนานนี่ก็รบกันมาห้าเดือนแล้วนะ
คงต้องรบหนักต่อกันอีก
เรื่องของการสนับสนุนมันลุ่มดอนเหลือเกิน

ไม่มีใครมาบอกเล่าหรืออธิบายให้ฟังเลย
ว่าเรื่องมันลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างไร

แต่ช่างเถอะพวกเราทำใจได้และต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ด้วยหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อชีวิต
คือคำตอบที่เรายังคงต้องรบอยู่มิรู้สิ้น

ใช่ค่ะเนี่ยมันก็เราก็อยากรู้เหมือนกันนะ

มันจะส่งตรงไปถึงมือของบุคลากรด่านหน้าจริงได้ครบถ้วนไหม
คือแม้ว่าตอนนี้นะฮะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์กระจายไปยังจังหวัดต่าง
ก็มีความพยายามที่จะกระจายอย่างเต็มที่แล้วนะฮะ

ว่าจำนวนมันเพียงพอกับบุคลากรที่เขาขอมาหรือเปล่า

ขอไปเยอะนะเพราะว่าเช็คชื่อของบุคลากรที่จะได้รับการฉีด
แต่ปรากฏที่ได้มาได้หลักหมื่นเองนะครับ
เรื่องนี้คุณหมอเจตบุญยวงวิโรธนะฮะ
ผู้ช่วยผู้มนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

บอกว่าได้รับจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์จากรัฐบาลมาล็อตแรกแล้ว
เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
จังหวัดได้รับมอบวัคซีนไฟเซอร์
จำนวนแค่หนึ่งแสนขออภัย

จำนวนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย โดสเท่านั้นเอง
ในขณะที่บุคลากรทางการแพทย์
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมามีมากกว่าหนึ่งแสนคน
เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
มหาราชนครราชศรีมาโรงพยาบาลของคุณหมอเจต

ดังนั้นวัคซีนไฟเซอร์ได้รับมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย โดส
จึงถือว่าน้อยมากไม่พอแน่
ไม่พอที่จะฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ทั้งจังหวัดได้อย่างแน่นอน
ทีนี้ต้องรอรอว่าจะมีการจัดสรรมาให้อีกหรือไม่
ล็อตนี้ล็อตเดียวจบหรือเปล่า

หมอก็บอกว่าจบจริงจบไม่ไหวนะฮะ
ดังนั้นก็ต้องรอเรื่องของการจัดสรรต่อนะครับ
ใช่ค่ะจะพาไปดูที่ขอนแก่นค่ะ
ซึ่งที่ขอนแก่นทางนายแพทย์สาธารณสุข
อย่างนายแพทย์สมชายโชธปียวัตรเวลาเนี่ย
เขาแสดงเอกสารค่ะเป็นเอกสารแจ้งความดำเนินคดีกับคนไม่หวังดี

อย่ามาแหยมกับจานไฟเซอร์หายไปใส
ไปโพสต์ในเว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรไฟเซอร์
การฉีดบูสเตอร์โดสเข็มที่สามให้กับบุคลากรทางการแพทย์

ทำให้มันมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น
หลังจากที่ฝ่ายนิติกรเข้าแจ้งความเอาผิด
กับคนที่กระทำผิดต่อพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไซต์นั้นมันเป็นข้อความเกี่ยวกับบริษัทผู้ผลิตไฟเซอร์ในไทย
แล้วก็เป็นข้อความอย่างที่ดิฉันบอก
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการดำเนินคดี
ส่วนเรื่องของการกระจายวัคซีนเข็มสาม
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ตามที่องค์กรแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นเขาแถลงการเรียกร้องมา

กับทางกระทรวงสาธารณสุข สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คน
จากจำนวนทั้งหมดคือ สามพันแปดร้อย คน
แล้วในจำนวนที่บอกเนี่ยค่ะแยกเป็นไฟเซอร์เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน
แต่ว่าได้จัดสรรวัคซีนมาจริงเจ็ดร้อยยี่สิบคน
ตอนนี้ทยอยฉีดไปแล้วนะคะอันนี้คือไฟเซอร์
ส่วนแอสตราเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คน
ได้รับการฉีดเข็มสามครบแล้วทุกคน
แล้วถ้าเกิดว่าทางสสจได้รับการส่งมอบวัคซีนในรอบสอง
ก็จะจัดสรรไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น
จนได้รับครบเต็มจำนวนอันนี้คือของที่ขอนแก่นนะคะ
ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะเรื่องของการกระจายวัคซีน
เพื่อให้เกิดการบูสเตอร์โดสแก่บุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้านะครับค่ะ